ออกมาอีกแล้วคุณครูชาตรีเนี่ย

เพราะว่าคุณครูเป็นครูสอนภาษาไทย
แล้วครูบอกว่าเรื่องภาษาไทย

ดังนั้นเอาเพลงมาใส่ซะเลย

เป็นสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย

เป็นธรรมนองจากเพลงเชือกวิเศษ

ทำให้จำเกี่ยวกับภาษาไทยได้มากขึ้น

ไปอีกหนึ่งเพลง เอ็ม วี เพลงนี้ชื่อว่า

นะคะ ฟัง กันสัก นิดหนึ่งค่ะ เพราะนะ คำไม่ตอบรับ คำที่ห้ามปราม มันคือคำแบบใด
ไม่เคยรู้เวลาที่ใครใช้มัน นั้นเพื่ออะไร
ขับรถเวลาเมาน้ำมันอัน
ร้ายแค่ไหน
ไม่เคย ไม่เคยจะฟัง ชอบจังเลยตรง

เพลงนี้ไม่ใช่เป็นสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย

แต่งเนื้อร้องออกมาเพื่อเป็นการเตือน

ไม่เคยไม่เคย จะฟัง

คุณครูชาตรีบุญมีหรือว่าครูแว่นดำเนี่ย

ผู้พิการทางสายตาแห่งโรงเรียน
เทศบาลบ้านคลองภาษีอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ

คำหวังดีจุดประสงค์ก็เพื่อ
รณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุ

แสดงความปฏิเสธเป็นคำบอกห้าม

แก่คำว่าไม่เปล่ายา

เพื่อคอยเตือนสติคนที่รักว่า

หรือเวลาขับรถเวลาเมาน่ะ

เอาเพลงนี้ไปเปิดให้พ่อฟัง

ตั้งวงดื่มกันนะคะเพื่อคอยเตือนสติ

ถือว่าเป็นการทั้งให้ความรู้เรื่อง

แล้วก็รณรงค์เรื่องเมาไม่ขับ

สำหรับทีมของครูแว่นดำ

เข้าใจคำว่าคำวิเศษได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
อกจากนี้มีเพลงคำมีเสน่ห์
เพื่อให้เด็กใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องแล้วก็พูดให้มีหางเสียง
เพลงครูวุ่นวายที่รักเธอ
เพื่อให้เด็กไม่ไปหลงไหลมัวเมากับเกม
โดยไม่สนใจการเรียนนะคะ
ก่อนหน้านี้มีอีกหนึ่งเพลงเหมือนกันเพลงคู่ลอง
เพื่อให้เด็กเข้าใจถึงความรักที่ถูกต้องในวัยหนุ่มสาวค่ะ นะครับ

ผู้หญิงท่านนี้คือใคร คนร้องคือใครนะครับ คนร้องคนร้อง
คนร้องก็เป็นคุณครูเหมือนกันนะครับ
ก็คือคุณครูสุธิสาบุญมี
หรือว่าคุณครูมะปรางนั่นเองนะฮะที่ร้องเสียงเพราะเมื่อกี้

น่ารักนะฮะเอามาเตือนภัยกันนะครับ